ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จะเล่าให้ฟังไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริง
เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะเป็นความเข้าใจผิดของชุดปฏิบัติงานสองชุด
ในขณะที่ชุดหนึ่งนะคะกำลังดำเนินการแก้ไขระบบไฟฟ้าอยู่บนเสาไฟฟ้า
อีกหนึ่งชุดเสียงที่มาจากวอฟังไม่ชัดเท่าไหร่ก็เลยปล่อยกระแสไฟฟ้าขึ้นไป
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ บนเสาไฟฟ้านะคะสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกไฟฟ้าช็อตค่ะครับ
ชุดกู้ภัยก็เร่งนำตัวผู้ที่บาดเจ็บจากกระแสไฟฟ้าดูดนี่ลงจากเสาไฟสามคนแบบนี้นะคะ

เกิดขึ้นที่สายน่านบ้านหลวงบ้านใหม่เจริญสุขหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่าน
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคนด้วยกันนะคะ
คนแรกนายจักรพงศ์ธมินเมยถูกไฟไหม้ทั้งตัวเลยนะคะจากกระแสไฟฟ้า
นายสุธิพงศ์สุนทรบุตรและนายราชันอโนเชียงถูกไฟไหม้เกือบทั้งตัวค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าทั้งสามคนนี้นะคะที่ได้รับบาดเจ็บจากกระแสไฟฟ้าดูด
เป็นพนักงานบริษัทผู้รับเหมาไปแก้ระบบกระแสไฟฟ้าบนสายน่านบ้านหลวงนี่แหละ
และในระหว่างปฏิบัติงานได้มีการประสานทางโทรศัพท์แล้วกับอีกชุดปฏิบัติการอยู่
บอกว่าตอนนี้ทำงานอยู่อย่าเพิ่งปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา
แต่หลังจากนั้นได้ใช้วิทยุสื่อสารหรือว่าวอนี่แหละ
ติดต่อประสานงานกันระหว่างภาคพื้นดินกับกลุ่มที่อยู่บนเสาไฟฟ้า
แต่ด้วยคลื่นวิทยุสื่อสารถูกสัญญาณรบกวน
ทำให้รับสัญญาณไม่ชัดเจนนะคะ
จึงเข้าใจกันว่าสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าระบบได้แล้ว
จุดนี้แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยกระแสไฟฟ้าขึ้นไป
จนทำให้เกิดไฟดูดพนักงานทั้งสามคน
ตอนนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคน่านยังไม่สามารถให้ข้อมูลใดนะคะ
บอกว่าต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก่อน
ตำรวจก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่หน้างานในชุดปฏิบัติการนี่แหละ
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ